เรื่องราวต่อไปจ้องดูให้ดี
เราจะเห็นคล้ายกับ ก้อนสีดำ
ไหล ไหล ไหลลงมาจากภูเขา
มันคือก้อนอะไรอะคะคุณผู้ชม
Huh?

มันก็คล้ายแต่นี่นี่มันใช่

เหมือนไวรัสโคโรนาพันธุ์สีดำ

น้องไม่ใช่ไวรัสน้องไม่ใช่พรมเช็ดเท้า
แล้วน้องไม่ได้ถักเดดร็อกมาด้วยนะคะ
แต่ว่ามันคือสายพันธุ์ของสุนัข

เป็นสุนัขที่มีชื่อพันธุ์ว่าปูลิหรือว่าภูลิ
คือมันจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศฮังการี

มีอยู่จริงเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวฮังการีเนี่ย
เขาจะใช้สุนัขพันธ์นี้ในการไล่ต้อนแกะ
ข่าวของเรานี่ก็เลี้ยงสุนัขกันเยอะ
แต่คุณเคยไหมเคยเห็นสุนัขพันธุ์แบบนี้กันบ้างไหม น้อยมาก ผมไม่เคยเห็นผมเห็นแล้วผมอยากจะตั้งชื่อพันธุ์ให้มันเลย เป็นสุนัขพันธุ์เรเก้ ดีไหม ว่า ฮิฮิฮิ คือมันมันมันเหมือนปบทำถักเดดล็อกอะ เป็นสุนัขเรเก้ เออคล้ายๆอย่างนั้นจริง โอ้ยเก๋มากทีเดียว เออเก๋นะคือเราก็ไม่เคยเห็นสุนัขพันธุ์นี้มาก่อนเหมือนกันแต่ถ้าเกิด
คุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วเป็นแฟนพันธ์แท้ของน้องสุนัขเนี่ยหรือใครเคยเห็นมันตัวเป็นๆอย่างเงี้ยส่งมาบอกเรา